ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาติดตามกันมายาวนานมากๆเลย
เรานำเสนอเรื่องราวสนุกสนานให้คุณผู้ชมติดตามโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาฮาเฮ
ในหลายที่หลายจังหวัดสนุกสนานขนาดไหน
รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแล้วไปดูซิว่าการแข่งขันที่นำมาให้ดูนั้น
มันเด็ดมันหาขนาดไหนกันค่ะ
อยู่ที่ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้เขาก็ทำพิธีเปิดกันอยู่
ทางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีขึ้น
เพื่อที่จะให้นักเรียนร่วมกันออกกำลังกาย
แล้วก็สร้าง เสริมความ รักความสามัคคี อย่าง ยิ่ง
พอเปิดงานเสร็จปั๊บนี่ตีคล้อง
มง เป็นการเอาเลิกเอาชัย อ่า
ก็ต้องมีการจุดคบเพลิง ครับ
เราไปดูผู้เชิญคบเพลิงที่ถูกคัดเลือกมา
จากตัวแทนนักเรียนทั้งโรงเรียน
ทำการเคารพกรรมการค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องใบตอง
คือ เคารพประธานเขาแค่ โก้งโค้งพอแล้ว คุณ อ่า
คำนับ โค้ง คำนับแต่นี่ทั้งโค้งคำนับแล้วก็เอาท่านประธาน
มันยอดน้องอยู่ในช่วงเลือกและตัดสินใจ
ว่าน้องยังเลือกไม่ได้ว่าน้องจะโค้งคำนับ

ไม่แน่มันอาจจะเป็นวิธีการที่
คนที่เป็นตัวแทนต้องทำแบบนี้
เพราะว่าเป็นตัวแทนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
รวมไว้คนเดียวก็เลยต้องเคารพแบบนี้เหรอคะ?

เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของการเปิดงานนี้

ประทับใจมากแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ประทับใจมาก
ก็คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของสองทีมนี้

มีการวางแผนการเล่นมาเป็นอย่างดีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจัดการเขาวางแผนการเล่นมาเป็นยังไงบ้าง

เป็นการแข่งขันฟุตบอลที่หาลูกฟุตบอลไม่เจอ
ผมฟัง เอาหัวซุกอย่างเดียว
ผมฟังคุณมานะคุณใบตองคุณบอกว่าเขามีแผนเด็ดใช่ไหม

ดูคุณดูแผนนี้ผู้รักษาประตูของเรา
ตุ้ยนุ้ยจ้ำม่ำน้องคนนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูมือกาว
นี่จับเสาหนึ่งที

ด้วย นอกจากมือเกาแล้วมือเกาด้วย

ค่อยเลี้ยงบอลมาระหว่างทีมสีแดงและทีมสีม่วง
แต่แน่นอนว่ามือกาวเพราะว่ารักษาประตูได้นะจ๊

เป้าคือประตู ใช่เป้าเป้าผู้รักษาประตูนี่แหละค่ะคุณไปอีกที่หนึ่งนะคะ

ไปที่จังหวัดสุรินทร์แวะไปดูการแข่งขัน
กีฬาเทพรักษาเกมครั้งที่ยี่สิบ

ทางอบตเขาจัดเต็มนะคุณ
มีชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่และเยาวชน สิบสาม หมู่บ้านมาร่วมงาน
คุณดูนะคะที่สะดุดตาสะดุดใจที่สุดเนี่ยก็คือ
เช่าชุดนี่แพงมากเลยนะคุณ
แต่ละชุดแต่ละอย่างนี้แพงคุณดู
คนนี้ใช่ไหม อะไรล่ะ จัดเต็มมากเลยแต่อะไรรู้ไหม งบหมด เช่าได้แค่นี้ลืมรองเท้า อ้าว
งาม ฟันเรียงกันเลยสวยจริง
นี่แหละสำหรับผู้ถือป้ายสาวงามแห่งบ้านตาพราม
เองเดี๋ยวให้ดูไล่ไปหัวจะหลดเท้า รองเท้าต้นแก้วคุณเห็นไหม รองเท้าแก้วนี่
คุณทึ่งรองเท้าเหรอคะคุณชนะ คุณมองเห็นรองเท้าไหม เห็นเห็นยันหัวแม่โป้งอะ โอ้ย
หัวแม่โป้งนิ้วเท้าหรือไส้กรอกอีสาน เออคล้ายๆกัน
คุณจะชิมไหมล่ะ ไม่เอา น่ารัก แต่ยิ้มแล้วก็แบบ เออ เป็นสีสันเป็นสีสันสนุก
ต้องมีแบบนี้นะคุณผู้ชม